เรื่องราวความอร่อยเราพาไปติดตามกันหน่อย

ใครที่อยากกินขนมจีนไปที่นั่นรับรองไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนครับ

นี่คือบรรยากาศที่ร้านขนมจีนโดดคลองแอดท่าข้าม
เฮ้ยอร่อยจะต้องโดดคลองเลยเหรอ ตั้งอยู่แถวริมแม่น้ำตาปีเขตเทศบาลเมืองท่าข้ามอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีโอ้ยลูกค้ามากันเยอะฮะ มาบริเวณที่จุด ว้าว
นั่งโต๊ะธรรมดาก็นั่งกันเยอะนั่งบาริมแม่น้ำก็มีเหมือนกัน
หรือจะนั่งชิวห้อยขาริมแม่น้ำ
เขาก็มีเตรียมไว้ให้ลูกค้าได้เลือกตามชอบเลย
แล้วเพื่อเพิ่มความอิ่มอร่อยให้กับขนมจีนหลัก
ที่เขาว่ากันว่าเริ่มต้นเพียงจานละสามสิบบาทเท่านั้น
เขายังมีจุดเช็คอินริมแม่น้ำให้กับลูกค้าได้ถ่ายรูป
เพื่ออะไรเอาไปโพสต์ในโซเชียล

ในโลกโซเชียลนั่นไงไปถามคนนี้คุณสาวนีนินสวัสดิ์อายุสี่สิบเก้าปี
เจ้าของร้านบอกว่าด้วยความที่เธอน่ะพื้นเพเนี่ยนะ
เป็นคนที่อยู่ติดริมแม่น้ำอยู่แล้ว
แล้วก็ชอบมากกับเรือข้ามฝากเนี่ยนะครับ
ก็เลยเกิดไอเดียว่าจะทำร้านขายขนมจีนในราคาที่ไม่แพง
แล้วก็เน้นให้ลูกค้ามาสัมผัสกับวิวหลักล้านริมแม่น้ำตาปีแบบนี้
ไอเดียเธอนั้นดีจริงนะครับ
ซึ่งหลังจากที่เปิดร้านได้เพียงสิบวัน

วันปกตินะเธอขายขนมจีนได้ประมาณสักห้าสิบกิโลกรัม
แต่ถ้าเป็นวันหยุดแล้วก็โอ้โห
เป็นร้อยกิโลกรัมก็หมดมาแล้ว
แล้วนี่น้ำยามีอะไรบ้างตั้งหกชนิดให้ได้เลือกกัน
น้ำยาปูน้ำยาน้ำพริกแกงไก่แกงไตปลา
แกงปลาร้าและแกงป่าครับ
เสิร์ฟไปพร้อมกับผักสดและผักดอง
เน้นปริมาณและคุณภาพให้รับประทานกันอย่างจุใจเลยนะ
นอกเหนือจากนั้นคุณลงใต้ไปคุณต้องกินอะไรกัน
ไก่ทอดสิครับไก่ทอดของเขาเนี่ยนะ
บอกเลยว่าอร่อยมากไก่ทอดปักใต้อะคุณเคยกินไหม นี่นี่ นี่นี่ อ่า นี่ไงนี่ ไง
โอ้โหมันจะกรอบนอกนุ่มในแล้วหอมมันจะหอมใช่คุณชิสาพูดถูกมันจะหอมนะฮะ
แล้วนอกจากนั้นยังมีไข่ต้มไข่เค็มไข่เค็มนี่ต้องไข่เค็มชัยยาอาฮะอาฮะไม่ธรรมดา
แล้วก็ นั่นแหละมีหมูสะเต๊ะด้วย ดีดีเลยนะอร่อยอร่อย คนละชายาค่ะคุณ หลากหลาย
นอกจากนี้ยังมีขนมหวานไว้บริการฟรี
ปิดท้ายด้วยของหวานแบบฟรีครับไป ปิดท้ายมื้ออร่อยกันได้เลย
ซึ่งลูกค้าต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าน้ำยาที่นี่หลากหลายและอร่อยมาก
แล้วราคาไม่แพงบรรยากาศดีเอาใครอยากไปลองลิ้มชิมรส
แล้วก็ไปสัมผัสบรรยากาศกับร้านขนมจีนโดดคลองแอดท่าข้าม
เขาบอกว่าร้านเขาเปิดทุกวันนะตั้งแต่แปดโมงเช้าไปจนถึงหนึ่งทุ่ม
นี่มีเรือข้ามฝากเอาไว้ให้บริการอีกด้วยนะครับ
โอ้โหบรรยากาศดีนะคะอาหารก็ดูน่าอร่อยหลากหลายด้วยวิวก็ดี